หลังจากที่โรคโควิดสิบเก้ายังระบาดต่อเนื่องทั่วโล

พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
บอกถึงเรื่องสถานการณ์โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

ที่ตอนนี้ยังไม่กำหนดเวลาแข่งขันที่แน่นอน
อาจส่งผลกระทบต่อศึกฟุตบอล
ที่จะกำหนดการแข่งขันในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน

เพราะว่าถือว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างทับซ้อนกัน

เปิดเผยว่าหากสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้ายังไม่ดีขึ้น

อากิรานิชิโนหัวหน้าสอนของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็ให้นักเตะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไง

ต้องกรับศึกหนักมากจนเกินไป
เรื่องนี้จะมีการพิจารณาหาข้อสรุปอีกครั้ง
จากต้องพิจารณาว่าผู้ดูแลลิขสิทธิ์การแข่งขันเนี่ย
เห็นสมควรหรือไม่หากทีมชาติไทยจะไม่ส่งทีมชุดใหญ่
เข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับ